เป็นดราม่าในโซเชียลที่มีคนถ่ายคลิปภาพเหตุการณ์นะ
ที่มีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยเดินโดนเชิญลงจากเครื่องบิน
เขายกกระเป๋าขึ้นไปเก็บให้ซึ่งตามกฎหมายการบินแล้วเนี่ย
การยกกระเป๋าไปเก็บบนช่องข้างบนเป็นหน้าที่ของผู้โดยสารเอง
ซึ่งทางด้านของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินจะไม่ได้มีส่วนในการที่จะไปช่วยยกอะไรแบบนั้น

แต่นี่คือเป็นดราม่าต้องบอกว่าเป็นดราม่าข้ามประเทศ

คนที่เอามาโพสต์เป็นเรื่องเป็นราวคือคุณเบ้น
เขาโพสต์เอาไว้เมื่อคืนนะฮะ
เขาบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งลงเครื่อง
เป็นเครื่องที่มาจากทางด้านของเวียดนามมาถึงสุวรรณภูมิ
ซึ่งก็ต้องจริงแล้วเครื่องต้องออกตอนเที่ยง
เนื่องจากว่ามีคนไทย สิบหก คนถูกเชิญลงจากเครื่องบิน
ต่อจากนั้นก็มีกลุ่มคนไทยเดินขึ้นตามมา
มีเสียงเอะอะโวยวายโวเวคุยกันเฮฮากันไป
ก็ไปนั่งหลังเขาสองสามแถว
หลังจากนั้นเริ่มมีปัญหาจากเรื่องเล็กน้อย
มีผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกับให้แอร์ช่วยยกกระเป๋าให้หน่อย

คือถ้าเกิดใครขึ้นเครื่องบินจะทราบดีว่าเขาจะไม่ยกให้
เพราะมันเป็นกฎที่เขาจะไม่ได้มายุ่งกับกระเป๋าผู้โดยสารนะครับ
จนกระทั่งกลุ่มผู้ชายที่มาด้วยกันอีกสิบ

เขาบอกว่าเหมือนแอร์เนี่ยคิดแบบจะเดินจะขายของ

ลงโปรไฟล์อะไรแบบนี้นะฮะลง
ลงที่ไฟล์เลยอะไรแบบนี้
คือทางด้านของคนไทยก็เหมือนมีการตำหนิต่อว่ากันไปว่าอย่าไปขึ้นเครื่องบินสายการบินนี้อีกอะไรประมาณนี้นะฮะ
จนกระทั่งแอร์สามคนสจวดหนึ่งคนเริ่มมีการคุยกันตกลงกัน
สังเกตได้ว่าทางเดินเชื่อมประตูไหลลงมาชิดประตูอีก
แล้วมีเจ้าหน้าที่ประจำภาคพื้นของเวียดนามและรอปภ.
ขึ้นมาชูกระดาษแล้วเชิญกลุ่มคนไทยที่โวยวายสิบหกคนเนี่ย
ลงจากเครื่องบินแล้วมีผู้ชายในกลุ่มพูดขึ้นมาว่า
มึงเจอกูแน่ อ้าวเดี๋ยวฟังเสียง อุ้ยอุ้ยอุ้ย

อันนี้เป็นคลิปเสียงกลุ่มผู้โดยสารที่พูด
บนเครื่องบินที่เขามีการอัดคลิปเอาไว้
นักข่าวเราเองก็ไปตามสัมภาษณ์ต่อ

คือตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่คนนี้เขาทำอะไร
ทำไมถึงต้องไปขู่แอร์ขู่สจวดตามเสียง
คือเดี๋ยวมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่อะไรอย่างนี้นะ

ซึ่งตนเองเนี่ยก็เดินทางมาเยอะยืนยันว่าคือถ้าเกิดคุณผู้ชมทราบดี
เหมือนที่ผมบอกว่ากฎของการบินเจ้าหน้าที่
หมายถึงว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินจะไม่ได้มีหน้าที่ช่วยผู้โดยสารยกกระเป๋า
คือสำหรับเหตุการณ์นี้จริงแล้วเขาต้องถึงเมืองไทยบ่ายโมง
สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องดีเลถึงบ้านกันโอ้ยสองทุ่มอะ

คุณเบ้นบอกนะสุดท้ายมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็น

ข้อกฎหมายของคณะกรรมการการบินพลเรือน
ฉบับที่หกสิบเก้าในข้อห้าเขาเขียนไว้ชัดเจน
ผู้โดยสารมีหน้าที่จัดเก็บสัมภาระที่ติดตัวมาในห้องโดยสาร
และต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าที่ประจำอากาศยาน
เกี่ยวข้องกับการจัดเก็บสัมภาระติดตัวมา
คุณต้องยกกระเป๋าไปเก็บที่ช่องเก็บกระเป๋าด้านบนเอง
พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

นอกเหนือจากเป็นผู้ชะลาอะไรอย่างนี้ยกไม่ไหว
เขาอาจจะมีการไปชงไปช่วยอะไรก็ว่ากันไป
ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าเราต้องฟังความสองด้าน
เขาบอกว่าเขานี่แหละเป็นผู้หญิงที่ถือกระเป๋าบนเครื่องบิน
แล้วขึ้นเครื่องสายการบินนี้ลำนี้ตอนนั้นเขากำลังจะยกกระเป๋าขึ้นไปเก็บ
แล้วเขาหันไปขอความช่วยเหลือจากสจวดคนหนึ่งที่เดินอยู่แต่สจวดปฏิเสธบอกว่ามันเป็นกฎ
ซึ่งตอนแรกเขาไม่ติดใจนะแล้วก็มีเพื่อนที่มาด้วยกันมายกให้
มีการเอาคำพูดนี้ไปคุยกันกับในกลุ่มเพื่อนว่าทำไมแอนถึงพูดแบบนี้
ลงจากเครื่องบินแต่พวกเธอเห็นพ้องต้องกันว่า
ไอ้การกระทำแบบนี้มันเหมือนเป็นความไม่เหมาะสม
เป็นการคุกคามก็เลยลงกันหมดแล้วกัน

นะฮะส่วนเสียงผู้ชายที่โวยวายโวยวายว่ายืนยันว่า

เขายืนยันนะเขาต้องการถามชื่อแอร์สจวด
เพื่อไปแจ้งต้นสังกัดเพื่อไม่ให้มีการแสดงพฤติกรรมคุกคามอะไรอีก
ซึ่งฝั่งเขาเองยืนยันว่าเขาก็ไม่ได้มีการคุกคามพนักงานกลับไปแต่อย่างใด
หลังมีการเผยแพร่ไปเจ้าตัวก็มีการปิดการเข้าไป
มองเห็นแล้วหมายถึงว่าปิดการเป็นส่วนตัวเอาไว้
คนอื่นก็ไม่สามารถเข้าไปได้ประเด็นนี้ร้อนแรงนะฮะจนมีแฮสแท็กเกิดขึ้นว่า
มีไว้ทำไมเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์หรือว่า เทรนด์ X ตอนนี้เลย
คุณผู้ชมก็เข้าไปแสดงความเห็นกันเยอะแต่ย้ำแบบนี้ว่า
พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเขาจะไม่ได้มีหน้าที่ในการยกกระเป๋าเก็บ
ให้กับผู้โดยสารบนช่องเก็บกระเป๋าด้านบน นะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้ ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไรก็คงต้องให้ทางด้านของสายการบิน